มาดูเหตุไฟไหม้ย่าข้างทางเกือบจะลามไปถึงปั๊มน้ำมัน
ใช่คือต้องบอกว่าช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับการเผาเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยนะ

ที่บ้านแถวบ้านดิฉันนี่คือแบบมีมาตลอดเลย
แล้วอย่างสุดสัปดาห์ที่แล้วขับไปเส้นมอเตอร์เวย์
คือมันมาเป็นจุดเลยค่ะคุณผู้ชมขับไปมันก็เจอ
แล้วปัญหาพวกควันอะไรต่างมันลามมาด้วย

ถึงถ้ามันไปติดที่อื่นมันก็จะกลายเป็นเพลิงไหม้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนเทพรัฐที่จังหวัดสมุทรปราการ
คือมีคนมาลักลอบเผากองขยะทีนี้มันลามค่ะ
เกือบจะลามเข้าไปโกดังแล้วก็ปั๊มน้ำมันแล้วคุณผู้ชม
ดูสภาพสิคะควันขโมงแบบนี้
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบตบางพลีใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคัน
รวมถึงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยสมุทรปราการ

สกัดไฟที่มันโหมลุกไหม้ป่ารกทึบบนพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่
อยู่ริมถนนเทพรัฐที่กิโลเมตรที่ สิบเอ็ด นะคะ
ที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คือลมเนี่ยมันแรงก็เลยทำให้ไฟเนี่ยมัน

แล้วด้านข้างก็ยังมีโกดังยังมีโรงงานมีปั๊มน้ำมันตั้งอยู่ด้วย
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ต้องรีบเลยค่ะ
เร่งดับเพลิงท่ามกลางกลุ่มควันแล้วก็แสงเปลวเพลิงจำนวนมาก
เพื่อไม่ให้มันลุกลามเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นดูสิคะกลุ่มควันมันพวยพุ่งไปปกคลุมถนน
ทีนี้สิ่งที่ตามมามันก็คือการจราจรที่ติดขัดนะคะ
ติดยาวหลายกิโลเมตรเลย
เพราะว่าคนขับรถบนท้องถนนเองเขาก็มองไม่ค่อยเห็นวิสัยทัศน์มันไม่ดี
มีควันมาปิดบังแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าค่ะ ถึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วก็มันมีสายไฟฟ้าสายโทรศัพท์พวกสายอินเตอร์เน็ตสายสื่อสารต่างเลยนะ
โดนไฟไหม้ได้รับความเสียหายด้วย
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ก็รู้ว่าต้นเพลิงมันเกิดขึ้นที่กองขยะข้างทาง

เข้าพื้นที่ชั้นในอย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นป่ารกทึบด้วย
มีต้นไม้อยู่เยอะเลยทำให้การดับเพลิงลำบาก
แล้วจุดนี้มันเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วด้วยเมื่อช่วงสามปีก่อนนะคะ